นี้ต้องบอกว่าลั่นแรงแรงลงโซเชียลนะ คะ ค่ะ

ข้อความเนี่ยค่อนข้างรุนแรงทีเดียว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นข้อความอะไรกันนะคะ

ปากมีไว้กินนะคะภาษา

อย่าตูดนะคะอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นนะคะอย่ามาเผือก

ไม่รู้ยาเผือกนะคะ
นั่นแหละคุณประโยคข้อความนี้ก็ค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะ

แหมข้อความมันแรงจริง ทุกคนอ่านได้
นั่นแหละเออนั่นแหละทุกคนเข้าใจค่ะ

ต่อซ้ายด่วนซ้ายตรงเลยขอคำชี้แจงหน่อยนะจ๊ะ

ทำให้หนุ่มอ้นเนี่ยปรี๊ดแตกขนาดนี้ค่ะ
ก็ได้ลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่ใช้คำที่ไม่สุภาพนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของอ้นด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ โอ้ย
ใจหายใจคว่ำกันหมดเลยคิดว่าจะมีเรื่องใหม่

รั่นแรงไปหน่อยนะคะแบบนี้แหมนะคะ
คนที่แบบว่าอ่านก็แบบสะดุ้งเลยนะร้อนหนาวนะคะแบบนี้
แต่ว่าต่อไปก็คงต้องติดตามผลงานของหนุ่มอ้นด้วยละกันนะคะ

เขาบอกว่าเวลาโมโหเนี่ยอย่าเพิ่งรีบหลุดคำด่าอะไรไป
หรือว่าอย่าเพิ่งพิมพ์อย่าเพิ่งโพสต์ไป
ถ้าเกิดว่าคุณโมโหแล้วคุณอยากจะโพสต์อะไรลงโซเชียล
ฉันแนะนำให้พิมพ์เอาไว้ในโทรศัพท์ก็ได้
ในบันทึกเนี่ยแล้วคุณก็ตั้งสติ
อ่านมันซ้ำสักสองรอบสามรอบก่อนจะกดโพสต์นะคะ
แล้วก็ทางที่ดีเนี่ยไม่ต้องโพสต์อะไรที่ไม่ดีแบบนี้เนาะ
คืออารมณ์ยังร้อนอยู่เนี่ยอย่าเพิ่ง ทำอะไรให้มันใจเย็นๆก่อนนะคะ ใช่
เผื่อเดี๋ยวเรื่องคาดฝันมันไม่เกิดขึ้นมา
เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าใจร่มกันเด้อ